จนถึงเวลานี้ดูเหมือนว่าฮิลาลีคลินตันแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นั้น
อยู่บนเส้นทางเข้าสู่ชัยในการที่จะเป็นตัวแทนพักนะครับ
ตอนนี้การหาเสียงของทั้งคู่ก็มักจะมีการตอบโต้นโยบายกันไปมา
ระหว่างสองคนราวกับว่าทั้งคู่นั้นได้เป็นตัวแทนพักไปแล้ว
ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้เราก็จะได้เห็นนโยบายที่แตกต่างกัน
อย่างสิ้นเชิงระหว่างฮิลาลีกับโดนัลด์ทรัมป
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทั้งสองคนนั้นจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ
แน่นอนนะครับว่าประวัติในการทำงานอายุนั้นก็ต้องแตกต่างกัน
ไปดูที่ฮิลาลีก่อนครับฮิลาลีแน่นอนครับ
มาจากพรรคเดโมแครตอายุ หกสิบแปด ปี ทรัมป์มีอายุมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ
แต่ว่าในเรื่องผลงานทางการเมืองฮิลาลีนั้นเคยดำรงตำแหน่ง
อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งด้วย
แต่ว่าทรัมป์นั้นมาจากนักธุรกิจมหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย

ฮิลาลีนั้นมีประสบการณ์ที่โชกโชนทางการเมือง
เป็นวุฒิสมาชิกของพักเดโมแครตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนดำรงตำแหน่ง
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็มีบทบาทเป็นผู้นำ
ในการปฏิรูประบบการดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดนัลด์ทรัมป์นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ชื่นชอบของคนรากหญ้าเป็นพวกหัวอนุรักษ์นิยม แล้วก็
ในการสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์
ไปดูในเรื่องของคำมั่นในการหาเสียง

ฮิลาลีบอกเลยครับว่าถ้าเกิดได้เป็นประธานาธิบดี
ต้องปฏิรูปสถาบันการเงิน
เพิ่มเพิ่มความเข้มงวดกฎหมายควบคุมอาวุธปืน
ขยายการให้ทุนในมหาวิทยาลัยแล้วก็
ปฏิรูประบบคนเข้าเมือง

ก็คือสร้างกำแพงที่ติดกับชายแดน
เม็กซิโกไม่ให้คนเม็กซิโกข้ามเข้ามานะครับ
ส่งกลับผู้อพยพผิดกฎหมายต่อต้านจีน
ตรงจุดนี้น่าที่จะจับตามองนะครับ
อาจจะไม่ใช่จีนอย่างเดียวแต่ว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อนโยบายที่มีต่อเอเชียด้วย
แล้วก็ทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปดูความโดดเด่นของฮิลลารีแล้วก็ทรัมป์
ลาลีนั้นแน่นอนครับเป็นผู้จุดประกายให้เพศหญิง
ที่จะต้องการขึ้นมาเป็นระดับผู้นำนะครับ
ต้านการเหยียดผิวและความเหลื่อมล้ำในสังคม
ก็ทำให้ฮิลาลีกวาดคะแนนเสียงสำหรับชาวแอฟริกันอเมริกัน
ที่มีเชื้อสายแอฟริกันหรือว่าคนผิวสีนั่นเองนะครับ
ส่วนโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็จะมีชื่อเสียงในด้านการพูดนะครับ
พูดแรงพูดตรงจริงใจนะครับ
แล้วก็มีการแบ่งชั้นทางการเมืองมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อผู้หญิง
วิจารณ์รุนแรงต่อชาวเม็กซิกันแล้วก็ชาวมุสลิมด้วย
ซึ่งตรงจุดนี้เองครับเป็นจุดที่หลายคนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นกังวล
หากโดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นมาเป็นผู้แทนของพรรครีพับลิกันครับ